มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
คุณเนี่ยนะฮะเคยมีการไปทักคนอื่นเขาว่า

คือหนูเคยทักคนตายมาสองครั้ง

ประมาณสิบสามสิบสี่แล้วก็เล่นอยู่กับกลุ่มเพื่อน

คือสมมุติเนี่ยเรานั่งกันอยู่สามคน

แล้วก็ชี้เพื่อนเขา

เป็นอะไร เออมองมันทำไมว่าเป็นไรวะอะไร มองทำไม

แต่หนูไม่รู้ตัว

บอกว่าเฮ้ย วันนั้นแกพูดอย่างนี้
เออเราก็บอกเราไม่เคยพูด
หนูไม่เคยบ้าไม่เคยพูดอย่ามาอำ

เฮ้ยสามคนพูดเลยนะเว้ยได้ยินกับหู

ชี้เลย แล้วหนูก็ถามว่าอะ

เป็นอะไร อุบัติเหตุครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เพราะหนูไม่คิดว่าหนูทักพี่เข้าใจ
เขาไม่ใช่เป็นเพื่อนสนิทที่อยู่ในกลุ่มหนู

เขาเหมือนมาวันนั้นวันเดียว
แล้วก็หนูชี้ไปอย่างนั้นโดยที่หนูไม่รู้ตัว

แต่ก็เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นทุกทน

ซันนี่กำลังจะบอกพี่บอกว่า เวลาจะทัก

อันนั้นคือครั้งแรกที่หนูเจอ
หนูไม่คิดว่าคนเราจะทักคนโดยที่ตัวเองแบบ

มันน่าจะมีอะไรที่แบบเป็นความรู้สึกเราได้บ้าง
หรืออย่างเช่นแบบหนูดูหนังบ่อยหนูก็จะรู้สึกว่า
อาจจะมีไหมแบบอยู่ดีเปลี่ยนเสียง

เพื่อนบอกไม่ใช่เว้ยคือมึงคือทัก

จำได้ไอ้จิ๊บปกฉัดเคยเล่าให้ฉันฟัง

ซานิเนี่ย มันเคยทักเพื่อนแล้วแบบตรงหลายครั้ง

จิ๊บอะรู้สึกว่าตัวนี้เองเนี่ยเป็นคนที่มองคนออก
เหมือนเขาจะบอกเสมอข้างในว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้โอเค คนนี้ไม่โอเค
คนนี้แบบน่ากลัวหรือคนนี้ไม่ดีอะไรอย่างนี้
คือเขาเหมือนจะมีเซนส์เรื่องนี้อยู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เรื่องวิญญาณหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจ
แต่รู้ว่าเขาก็เหมือนมีครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยที่ปกป้องอยู่
เคยแบบดูดวงอะไรอย่างเงี้ยหมอดูบอกว่านี้เกิดวันพฤหัส
เพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่มีครูอยู่แล้วในตัวอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมติเวลามีแบบจิ๊บมีใครเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ย
จิ๊บอยากจะคุยกับจิ๊บอยากจะเล่าให้ซาดีฟังตลอด
เพราะว่าเพื่อนคนนี้มักจะมองคนแล้วก็จะแบบมีแบบมุมมองอะไรที่ทักเรามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งอันนั้นที่ตอนทักเด็กนี้มันเป็นครั้งแรกที่หนูไม่มีความเชื่อเลย

แต่จำฝังใจว่ามันเป็นเรื่องราวที่คนสามคนเนี่ยพูดในเรื่องเดียวกัน
แต่มันมีครั้งที่สอง

ใช่ค่ะมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นอีกครั้งหนึ่งที่หนู ตกใจตัวเอง
เพราะว่าหนูเป็นหลีดคณะ
ลีดคณะเนี่ยก็จะมีมีผู้หญิงสี่คนแล้วก็ผู้ชายอีกสี่คน
หนึ่งในกลุ่มหลีดคณะที่อยู่กับหนูเนี่ย

หนูก็รู้จักกันสนิทกันเพราะเราต้องซ้อมลีดด้วยกัน
เป็นผู้ชายค่ะสนิทกันอยู่แล้วเป็นเพื่อนกัน
มีวันหนึ่งหนูก็ขึ้นรถไฟฟ้าจะกลับบ้านตามปกติ
ก็คือไปกับเพื่อนนี่แหละกลุ่มเพื่อนกันเจ็ดแปดคน
ต่างคนก็ต่างจะไปแยกกันแบบสถานีสยามหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างนี้ค่ะ
ก็ขึ้นไปปุ๊บหนูก็ไม่มีอะไรกลับถึงบ้านตามปกติ
ประมาณตีสามก็มีเพื่อนคนหนึ่งโทรเข้ามา
เฮ้ยนิ กูว่ามึงไม่ปกติแล้วว่ะ

หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจอเขา

คือในวิทยุเนี่ยมันประกาศว่า
กระสุนปริศนายิงเข้าที่กลางหลัง

ใช่ค่ะคือเขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
แล้วก็โดนกระสุนปริศนายิงเข้ากลางสันหลัง

แล้วยังไงมันมาเกี่ยวข้องกับ มันเกี่ยวข้องกับนี่ไง พอเขาโทรมาอย่างนั้นหนูก็ เออเฮ้ยเสียใจเฮ้ยทำไงดีพรุ่งนี้ยังไงดีวะเดี๋ยวเดี๋ยวไปวัดเดี๋ยวไปนู่นนี่กัน มันบอกว่าคือตอนเนี้ยที่กูโทรมา

ขึ้นรถไฟฟ้ากันมึงบอกเขาว่า

อีกแล้วเหรอ นี่ก็จำเหตุการณ์ไม่ได้ หนูจำ
รู้แต่ว่านี่มามหาลัย

ทุกอย่างเป็นออโต้ไพลอตพี่เคยเป็นไหม
สมมุติเราต้องขึ้นรถเมย์กลับบ้าน

แต่เราไม่ได้จำว่าข้างทางเป็นยังไง
แล้วเราก็เดินใจลอยจนถึงบ้าน

หนูก็บอกว่าเฮ้ยกูทักจริงเหรอวะ

ลองไปมหาลัยแล้วมึงไปถามเพื่อนทุกคนเลยที่กลับบ้านพร้อมมึง

หนูยังไม่ทันได้ถามเลยหนูไปมหาลัยทุกคนบอก

ใช่ค่ะหนูก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เล่าให้ฟังหน่อยดิเพราะด้วยความที่เราไม่รู้เรื่อง

ใครที่ไม่ได้มีบัตรก็ไปซื้อกันอะไรอย่างนี้
หนูก็กำลังจะรอที่จะเสียบบัตรรถไฟฟ้า

บนรถไฟฟ้าหลังจากที่กลุ่มพวกหนูเดิน

คุณเล่าอยู่เนี่ยคุณไม่รู้คุณไม่รู้ตัวเลยนะ

ทุกคนเขาก็รอหนูว่าหนูจะแบบเสียบบัตรยังไง
เสร็จปุ๊บเพื่อนทุกคนเนี่ยเขาก็หันไปเห็น

หนูเนี่ยสนิทกันเขาก็มาสะกิดหนู

ไปด้วยความที่เขาคงคิดว่าหนูไม่เห็น

เหมือนสมมติ เหมือนสมมติหนูมองเนี่ย หันหันหันหัน หันไปตรงนู้น

สมมุติหนูมองมองตากล้อง

หนูก็ยังยืนอยู่แบบนั้นนิ่งเหมือนเดิม

แล้วจะมายืนมองอะไรแบบอยู่นิ่ง

เพื่อนก็ตบแบบเหมือนตีมือหนูเป็นอะไรเนี่ย
ไปได้ยินไหม ไม่ได้ยินแต่เขาตกใจว่า
ทำไมหนูยืนมองเขาอย่างนั้น คือมองตาขวางอีกแล้ว

ไปมันก็เลยแบบงงแล้วก็เสียบบัตรรถไฟฟ้า

บนรถไฟฟ้าเนี่ยก็ขึ้นรถไฟฟ้าขบวนเดียวกัน

ไม่รู้หนูจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าหนูเจอเขา

ที่พอคุณขึ้นไปแล้วก็มองตาเข้าไปเนี่ย

แล้วคุณไปแยกกันตอนไหน จนเพื่อนแยกที่สถานีสยามอะค่ะแบบ ลงสยามอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องปล่อยหนูไปหนูก็กลับบ้านของหนูตามปกติหนูก็ขึ้นรถไฟขึ้นไปสะพานตากสินก็ ใช่หนูก็ ไปของหนูใช่ค่ะแต่หนูก็ยืนอยู่อย่างนั้นอะ อืม ก็อะไรของเรา ไปเรื่อย เปื่อยไม่รู้ เรื่องก็ จบไป

แล้วสุดท้ายเพื่อนเจ็ดคนบอกเฮ้ย

มันเลยทำให้หนูย้อนกลับไปที่เหตุการณ์นั้น

ครั้งนี้เริ่มเชื่อเซนส์ตัวเองยัง

แต่แค่ไม่รู้ว่าคนคนนี้ คือใคร

ทุกครั้งที่คุณไปทักเขา
ตั้งแต่ตอนสมัยมต้นจนถึงมหาลัย

บางทีเราเหมือนจะลืมลืม ใช่ลืมลืมลืม

เหมือนตอนเราเมาแล้วเรา แล้วเราทำอะไรไปวะเมื่อคืนนี้ ตัดอะ

เหมือนคนตัดภาพนี้ตรงนี้ทิ้งไป

สองครั้งที่ที่ทักคนอย่างนี้นะคะ
นอกเหนือจากการที่คุณไปทักว่าเขาจะเสียชีวิตเนี่ยมีทัก

มีเซนต์ที่แบบเกี่ยวกับพ่อ

แล้วก็หนูลงมาซื้อกับข้าวกับแม่
ตามปกติทุกวันตอนเย็น
ก็พ่อก็จะเป็นคนที่อยู่บนคอนโดคนเดียว
วันนั้นเนี่ยหนูเดินลงมาตรงหน้าคอนโด

สะกิดหันหันมาดิ

อะไรอย่างเงี้ยหนูก็หันไปมองที่หน้าต่าง

ยืนถือไม้หน้าสามอยู่หน้าห้องหนู

คือแต่ก่อนเนี่ยพ่อเขาเป็นกรรมการคอนโด

อย่าทิ้งขยะตรงนี้นะครับอย่าทำอันนี้นะ

ความไม่พอใจ เกิดความไม่พอใจเกิดขึ้น
หนูก็ยืนมองอยู่ยืนจากที่ไกล

ผมรู้ว่าบ้านผมต้องทำอะไร

หนูก็ได้ยินเสียงพ่อประมาณว่า
ผมไม่ได้ว่าครับคือผมเตือนทุกห้อง
ไม่ได้มาเฉพาะแค่ห้องคุณ

ยับไม้อะหนูก็เลยเดินเข้าไปเลย

กะตีอยู่แล้วกะตีอยู่แล้วพอเขาเห็นหนูมา

หนูบอกไม่รู้อะไม่รู้ รู้

พ่อรู้ป่ะเมื่อกี้เขาถือไม้หน้าสามนะพ่อ
แล้วทำไมไม่บอกอะถ้าบอกเลยเอาเรื่องเลยนะ

ถ้าเกิดถ้าเกิดเขามีเรื่องกันจริง

เขาถึงได้เรียกหนูขึ้นมาขึ้นมาดูหน่อย

แล้วก็น่าจะเคยเห็นเหตุการณ์อะไรบ้าง

เพิ่งมาสามสิบปี เอาอย่างนี้ เพิ่งมาสามสี่ปีเนี่ยค่ะ

ตัวแม่เองกับลูกคนนี้

เสร็จอะไรเสร็จก็แบบนั่งรอ

เหมือนกับตาลอยตาขวางขึ้นมา

ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับตอนนั้น ช่วงนั้น
ชกหน้าตัวเองด้วย ใช่ค่ะตบทีนึง

ทำไมอยู่ดีๆมาชกหน้าตัวเอง

ผมถามแม่หน่อยแม่คิดว่าคนข้างหน้าแม่นั่นน่ะ

ก็เป็นอยู่อะแต่ว่าหน้าเขาจะ

ใช่เขาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้

แล้วก็ขากลับมาก็รถก็เกิดอุบัติเหตุ

ใช่ก็พอดีขากลับมา
แล้วก็มีรถของเพื่อนแม่ไปอีกคันนึง

และอีกคันหนึ่งเป็นรถของคนญี่ปุ่น
ก็คือรถแม่รถแม่อยู่ตรงกลาง

เสร็จแล้วพอพอรถพวกที่แม่ขับมา
แม่ก็เห็นรถคันก่อนเพื่อนแม่อีกคันนึงเสียหลัก

พอเบรกเพื่อนแม่ก็เบรกคันของแม่ก็เบรก

แต่ทีนี้ว่าชนกันหมดเลยสาม

รถของรถของคันของแม่

ไม่มีอะไรแล้วเขาก็จะนอนยาวเลย

บอกเหตุการณ์แบบนี้กูไม่ชอบเลยเหตุการณ์นี้

คิดว่าเขาต้องต่อสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่ง

ใช่ค่ะเอ่อถ้า

รู้ว่ายังไงมีเซนส์อะไรมาบอกก่อน รู้ว่า รู้ว่ามีอุบัติเหตุแน่

คุณรู้ได้ยังไง